คุณชอบอาหารอะไรคะสำหรับอาหารไทยเนี่ย แล้วอาหารไทยเรากินได้ทุกวันเนาะ
อ่า คุณชอบอะไรมากที่สุด ทุกวันถ้าที่ทานได้เลยกระเพราครับครูอ้วน กะเพรา
คุณชอบอะไร ต้มยำ แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยต้มข่าไก่กำลังมาเลย ยำ ต้มยำอ่า
คว้าเป็นอันดับที่เมนูซุปดีที่สุดในนักรีวิวของโลก อ๋อเหรอฮะ
ใช่ เลย ต้มข่าไก่เราเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอาหารการกินของคนไทยของเราเนี่ยนะคะ ข่า ไก่ของเรานี่แหละ
ไม่เป็นสองรองใครเลย Taste Atlas นะคะ เว็บไซต์ที่รวบรวมสูตรอาหารจากการรีวิวของนักวิจารณ์ทั่วโลกเลยค่ะ
จัดเมนูเป็นซุปจากทั่วโลก แล้วก็มาดูกันว่าให้คะแนนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ผลปรากฏว่าเมนูซุปยาง ต้มข่าไก่ ดิฉันพูดแล้วน้ำลายก็ไหลนะคะ โอ้โฮ
แหมขึ้นเป็นอันดับเก้าของโลกของคุณน่าภูมิใจอีกแล้ว เพราะว่าในรีวิวของต้มข่าไก่นะ
ว่าไว้ว่าต้มข่าไก่เป็นซุปที่มีความเผ็ดร้อนเปรี้ยวเล็กน้อย ครับ
กลิ่นหอมจากกะทิค่ะ และยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วย
และมีสรรพคุณทางด้านยามากมาย เช่น บรรเทาระบบการเดินอาหารอ่า
และลำไส้ด้วยนะคะโอ้คุณนึกถึงรสชาติออกไหม นะ ใช่ครับ
ข้าวร้อนเนาะราดพริกน้ำปลาหน่อย
มันคืออะไรหรือมะมันจะต้มกับอะไรรู้ไหมอะไร
ทุกวันนี้ต้มขาที่อร่อยกว่าไก่คือ ปลาสลิด คือ
เออหนูเคยเห็น มันรสรสมันอร่อย
ที่จริงมันต้มข่าปลาสลิดแล้วกินกับไข่เจียวร้อน
อ่าไข่เจียวเนี่ยไข่เจียวเห็นด้วย

ที่แบบ ว่าที่กินแล้วไปมีประโยชน์มากกว่ากะทิใช่เลย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคือตอนนี้
ต้มข่าไก่ของเราเป็นอันดับเก้าของโลกแล้วค่ะ

ผัดไทย มัสมั่น อ่า อ่า
ส้มตำ กะเพรายังไม่มานะ อ่า โอ้น้ำลายแตกหมด
ซีอิ๊วข้าวซอยแต่ที่โดนโจมตีไปก็คือแกงส้ม

อย่าบูลลี่แกงส้มอย่าบูลลี่น้องน้องอร่อย

แต่ตอนนี้ต้มขาไก่อันดับเก้าของโลก ใช่
ใช่เลย